ขาไหนมันหายไปล่ะพี่
ขาขาหน้าขวา ขวา

ไปต้องเกี่ยวไปต้องเกี่ยวต้องมา

นะฮะถ้าตายจะให้โชคได้ไงเออ

คางคกตัวนี้นะครับมีสามขามันถูกเลี้ยงไว้ที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหกหมู่สิบห้า
บ้านวังน้ำอ้อมใต้ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
โดยชาวบ้านตั้งฉายาว่าเดชไอ้ด้วนนะฮะเดชไอ้ด้วน
เพราะขาหน้าของมันหายไปข้างหนึ่ง
นางวัชพรราชธานเขาเป็นเจ้าของบ้านอายุสี่สิบแปดปี
เล่าที่มาของเจ้าเด็ดไอ้ด้วนเนี่ยบอกว่า
ขณะล้อมวงกินข้าวอยู่นะคุณต้น
จู่มันกระโดดเข้ามากลางวงแถมยังไม่ยอมไปไหนด้วย
สร้างความประหลาดใจปนสงสัยให้กับข้าพเจ้า
จึงจับมันขึ้นไปดูใกล้มันมีสามขาก็เลยเลี้ยงเอาไว้
อ่านะฮะเพราะเชื่อว่าจะเอาโชคเอาลาบมาให้
เมื่อนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ชาวบ้านฟังนะครับ
ชาวบ้านก็มากันสิครับมาดูกันแล้วก็ทำพิธีขอเลขตามความเชื่อ
เอาแป้งฝุ่นมาโรยตรงท้องคางคก
จากนั้นรูปเบาจนได้เลขสมใจไปนะฮะ
อยากรู้ว่าเป็นเลขอะไรผมก็ดูไม่ออก

เป็นเลขอะไรฮะ แปดแปดอะไรนะสองหนึ่งแปดหรือแปดสองหนึ่ง
เห็นเป็นเลขอะไรนะฮะ สองหนึ่งแปด

ที่ทูบก็ อะไรนะสี่เจ็ดแปด

แล้วพอจับออกมามันก็เป็นสี่สอง
แล้วทีนี้เคยเห็นสักทีไหม

ครับคิดว่าเขาจะให้โชคไหม
ก็น่าจะให้ค่ะก็เลยจะเก็บไว้ก่อน อ่าจะเลี้ยงไว้
ก่อนเนอะ โอ้ ไม่ใช่มันไปโดนตัวอะไรงับมาก่อน จ้า
แล้วนะแล้วค่อยกระเพกกระเพกมาบ้านนี้ ถามวิธียังไม่ตายใช่ไหม คือเป็นห่วงไงโรยไป ค่ะ ยังไม่ตาย ไม่ตายขยับขาอยู่